เขาก็จะอยู่หลักถ้าในกรุงเทพก็แถวห้วยขวาง

หรือว่าถ้าตามตามพื้นที่ต่างที่เขาจะมีคนจีนอยู่เยอะ

ว่ามีใครที่อยู่อย่างถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไร
ก็ก็มันคงจะลำบาก

นั่นน่ะถามว่าตมอเมริกา
มันไปตามจับโรบินฮูดไทยได้หมดไหม ไม่
ไม่ได้ถูกไหมก็ไม่มีทางก็เหมือนกันจีนโรบินฮูดที่มาเมืองไทย
แต่มันไม่เป็นโรบินฮูดหรอกจีนพวกนี้มันมีสตางค์มันมีเงิน
มันรู้ว่าระบบของไทยเราเนี่ยมันคอลลับชั่นมันสามารถจ่ายได้อยู่ต่อได้
และการอยู่ของเขาก็ประกอบกิจการที่ผิดกฎหมาย
มันไม่ได้แบบคนไทยที่อยู่อเมริกาหลบหนีแล้วทำมาล้างจานไม่ใช่นะครับ
พวกนี้เนี่ยโอ้โหสารพันธุ์หากินกับจีนด้วยกันนะครับ
ทำสินค้าปลอมบ้างล่ะทำแอปเงินกู้ปลอมบ้าง
และเมืองไทยตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของจีนเทาที่เข้ามาเที่ยวและ
เข้ามาใช้เงินเข้ามาซื้อทรัพย์สินเข้ามาซื้อคอนโดซื้อบ้าน
ถามว่าซื้อได้ยังไงอะบางทีมันก็ไปตั้งบริษัทนอมินี
เอาคนไทยจ้างคนไทยมาถือนะครับโอนโอนหุ้นลอยไว้อ่า
แล้วก็ไปซื้อที่ดินบางคนคุณรู้ไหมว่าซื้อเป็นเท่าไหร่
เนี่ยก็มีนะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัตถุประสงค์เขา
หรือมีการสอบกันไหมหนึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้มีการสอบไหม
กรมที่ดินรู้ไหมสามตมรู้ไหมสี่ตำรวจรู้ไหม
อันนี้ต้องสนที่กำลังกันแล้วเหรอครับเพราะว่าจีนเทาทุกวันนี้
ที่ผิดกฎหมายที่เข้ามาครอบครองทรัพย์สินในไทยเยอะแยะไปหมด
หรือต่อให้เขาไม่ทำผิดกฎหมายนะสมมุตินะถ้าเกิดเราบอกเขาเปิดได้อะไรก็ได้
แต่มันศูนย์เหรียญคือเหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญคือเราไม่ได้อะไรเลย
อันนี้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงก็จีนเหล้าก็จีน พนักงานเด็กเสิร์ฟ
ของก็เอามาจากจีนหมดเด็กเสิร์ฟก็ยังตรงจีนพูดภาษาจีน
ที่เราได้ ที่เราได้คือคือค่าเช่า ค่าเช่าตึกค่าเช่าห้อง คนไทยที่พูดจีนได้ อาจจะได้ค่าเช่า ค่าเช่า
แล้วค่าเช่าเราก็เดือดร้อนด้วยนะเพราะมันเล่นยา เจ้าของก็เดือดร้อนนะ หรือ หรือซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถอะก็ได้ค่าซื้อไป
แต่ไอ้เศรษฐกิจหมุนเวียนที่คนไทยเราจะเข้าไปทำงาน มันไม่มีเลย ไม่ได้หรอกครับ น้อยมาก
น้อยมากเพราะว่าอย่างนี้คุณภาคภูมิ community จีนเองเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าจีนเนี่ยจะ
จะเป็น community แข็งแกร่ง นะครับภาษาก็ใช้จีน วัฒนธรรมจีนนะครับการทำงานก็แบบจีน ครับ
ทำไมเขาใช้ทัวร์จีนใช้ร้านอาหารจีนนอนโรงแรมจีนนะ
ต่างเหล่านี้เนี่ยไม่เยอะครับแต่เราจำเป็นเพราะอะไรเพราะเราถือว่า
ประเทศเรายากจนประเทศเราอยากรับต้อนรับนักท่องเที่ยว

เดี๋ยวก็มาเล่นยายาเสพติดที่ประเทศจีนเนี่ย
หายากแล้วก็แพงแล้วก็ลงโทษหนัก
ดังนั้นพวกนี้มันถึงมาเมืองไทย ง่ายกว่าถูกกว่า นะครับแล้วก็ไทยเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางยาสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆก็อีกเยอะ นะครับดังนั้นผมแนะนำว่า จะต้องระมัดระวัง เรื่องจีนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าถ้าที่อเมริกาเขาเรียก Asian Force ก็คือจัดตั้งหน่วยมาสำหรับ หาง่ายกว่า อ่า อืมครับคนจีนโดย
เฉพาะเลย ต้องเข้ามาจัดการดูแลตรงนี้เลย พูดจีนได้รู้จักวัฒนธรรมจีน

ตรงนี้ยังน้อยอยู่นะครับ ไม่งั้นยุ่งแน่ๆขยาย ต่อไปอีก เท่าไหร่ รับจีน รับ
รับจีนไหวประชากรจีนในไทยนี่สามล้านแล้ว นะครับบางบางหมู่บ้านอะที่คุณไปตรวจอะ มีห้า โอ้โห อ่า
มีหกสิบหลัง จีนไปสี่สิบหลังแล้วอะ จีนอยู่สี่สิบหลังแล้วอะแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรอะ
ถึงเวลาก็หายหมดนะเวลามีเรื่องพลอยพร้อมกันเลยสี่สิบหลังหายกันหมด
แล้วถามว่าซื้อมาได้ยังไง อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นครับ
ข้อมูลเหล่านี้คุณชูวิทย์ทำยังไงต่อ เห็นบอก คุยกับคุณโรมอยู่แล้วฮะ ต่างๆเหล่านี้ ผมมีมีมีคือ
คือเราก็ต้องมองว่าใครจะเป็นรัฐบาลซึ่งผมก็ก็ดูอยู่นะครับ
ก็อาจจะมอบให้คุณโรมเพราะคุณโรมเนี่ยแกดูแลเรื่องตำรวจแกมี ข้อมูลอยู่แล้ว
ผมก็เอาไปเสริมแกนะครับอย่างครั้งที่แล้วเนี่ย ดรหยูใช่ โฆษกพรรคก้าวไกล
ผมก็ส่งให้รังสีมันโรมซึ่งเอาไปพูดในสภาคือในสภาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่พูดและเสียงมันดังกว่าผม
ผมมันอยู่ข้างนอกมันพูดแล้วเสียงมันไม่ดัง อ่าพูดในสภาเสียงมันดังกว่า ครับ
ดังนั้นข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ยผมก็จะส่งให้โรมครับ

เรื่องนี้คือส่วนเดียวอย่างที่ผมบอกคือส่วนเดียวเท่านั้น
ในระบบของจีนเทาเนี่ยมีอีกเยอะครับที่ทำผิดกฎหมาย
คือในในเรื่องของจีนเนี่ยมันมีตัวละครที่เชื่อมโยงกันอยู่
เพราะพวกนี้มันใช้ภาษาจีนมันรู้จักกัน
คนนี้รู้จักคนนี้ไอ้คนนี้เป็นคนแนะนำคนนี้

คุณชูวิทย์ถ้าเกิดว่าจะดูตรงช่องว่าง
หรือว่าช่องโหวตจริงที่มันทำให้เกิดระบบตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย

คือที่ที่ที่เขมรเนี่ยมันง่ายนะ

มันต้องจ่ายทุกครบทุกหน่วยครบทุกที่นะครับ

แล้วก็ต้องดูด้วยว่าใครมาใครไป
จีนเทาเนี่ยมันถึงชอบไงครับที่เมืองไทย

มันถึงชอบเขมรมันถึงชอบลาวชอบพม่า

ไม่ไปซิงคโปร์ล่ะมาเลก็ได้

มันรักประเทศไทยชอบมาประเทศไทย